หนึ่งเป็นเรื่องการทารุณกรรมสัตว์นะครับ
ก็มีการเผยแพร่แล้วก็มีการรณรงค์กันเกิดขึ้นนะครับ
น่าสนใจครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับเพจนี้นะฮะก็มีการ

นี่เป็นเพจของนักกิจกรรมที่เผยแพร่ข้อมูล
และรณรงค์ยุติการทรมานสัตว์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ
เผยว่าในเอเชียมีประเพณีทรมานช้าง
ในการฝึกเพื่อนำช้างมาใช้รองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
จำได้ไหมฮะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
เรามีภาพเด็กคนหนึ่งที่เป็น ควานช้างเนี่ย
เดินไปแล้วก็ทำท่าง้างจะต่อย จะต่อยช้าง

อัดคลิป oh why why you do that ทำอย่างนั้นทำไม
นี้ก็เลยเป็นเพจที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันเลยทีเดียว
เขาจะรณรงค์ยุติการทรมานสัตว์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก
เขารายงานว่าเบื้องหลังการฝึกช้างเพื่อจะรองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในไทยเนี่ยนะฮะ
มีการทรมานช้างเพื่อให้เชื่อเชื่อฟังคำสั่งมนุษย์
โดยระบุว่าในเอเชียมีประเพณีที่เรียกว่าการทำลายจิตวิญญาณช้าง
โดยจะพรากลูกช้างออกจากแม่ในขณะที่ลูกช้างมีอายุเพียง สามถึงหก ปี
ซึ่งถือว่าอายุยังน้อยมากเมื่อนำไปฝึก
แล้วก็ยังมีลูกช้างจำนวนมากที่ถูกพรากจากแม่ช้างในขณะที่อายุน้อยกว่านี้
ซึ่งในการทำลายจิตวิญญาณของช้างเพื่อให้เชื่อฟังผู้คุม
จะมีการจับลูกช้างขังกรงแคบที่แทบจะขยับตัวไม่ได้
มีการทุบตีลูกช้างด้วยเหล็กแหลมรวมถึงปล่อยให้มันอดหยาก
ขั้นตอนการทำลายจิตวิญญาณช้างเนี่ยจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ติดต่อกัน
เหมือนรับน้องอะเนาะประมาณนั้นนะฮะ
และไม่มีการรักษาเมื่อลูกช้างบาดเจ็บอ้าว
ลูกช้างยอมเชื่อฟังควานช้างหรือผู้คุมด้วยความหวาดกลัว
ซึ่งทาง เฟซบุ๊กเพจดังกล่าวระบุว่า
ประเพณีการทำลายจิตวิญญาณช้างเกิดขึ้นในอินเดียด้วยเช่นเดียวกันครับ
ก็ได้เผยแพร่ข้อมูลนี้แล้วก็รณรงค์ให้มีการลงชื่อผ่านเว็บไซต์ต่างๆ
แคมเปญสนับสนุนยุติการทารุณกรรมช้าง
ที่กำลังรณรงค์ยุติการทารุณกรรมช้างในอินเดีย
ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ลงชื่อสนับสนุนแล้วกว่า สี่หมื่น รายชื่อ
ที่กำลังรณรงค์การต่อต้านการทารุณกรรมช้างทุกรูปแบบในประเทศไทย
ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ลงชื่อสนับสนุนไปแล้วกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน
ก็หลายครั้งเราก็รู้สึกตื่นเต้นที่ช้างมีความสามารถ
เตะบอลวาดรูปหรือว่าหลายเรื่อง
แต่เห็นแบบนี้แล้วก็ตกใจเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะจากฝั่งที่เขานำเสนอนะครับ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ลองเข้าไปส่องเว็บไซต์
เพื่อจะร่วมลงชื่อรณรงค์ให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้